ข่าวต่อไปนี้ค่ะคุณผู้ชมเจ้าของสุนัขดูให้ดี
คือจริงเหตุการณ์นี้มันอาศัยระยะเวลานะเกิดมาครึ่งปีกว่าแล้ว
เจ้าของสุนัขชอบเอาสุนัขไปล่ามไว้ตรงฟุตปาดแล้วไปกัดคนอื่นเข้า

ว่าคนที่เขาเดินผ่านไปผ่านมานอกจากโดนหมากัดแล้วเห็นกระจกข้างหลัง
คือจะไปเคลมที่ไหนมาตั้งกระทู้โพสต์ถามในพันทิพย์เลยค่ะ
คือใจจริงอยากหาที่ซ่อมกระจกด้านหลังเพราะว่าศูนย์เองไม่มีอะไรให้ซ่อม
แล้วเธอต้องจ่ายเงินสองหมื่นกว่าบาทเพื่อที่จะเคลมเครื่องใหม่
สาเหตุที่มือถือพังก็ต้องดูไปสิคะจริงกระทู้นี้มันเกี่ยวแค่ว่า
ไอ้ที่กระจกหลังมันแตกเนี่ยเพราะว่าโดนหมากัด
แต่เจ้าของหมาเนี่ยไม่รับผิดชอบเธอก็เลยไปแจ้งความค่ะ
เจ้าของหมาก็ยังไม่รับผิดชอบอยู่ดีนะเพราะว่าตอนตำรวจไปบอกเจ้าของหมาเนี่ย
ว่าเจ้าของหมาครับน้องผู้บาดเจ็บเนี่ยผู้เสียหายเนี่ย
เขาอยากให้เจ้าของหมาเนี่ยมาขอโทษหน่อยแต่ทางเจ้าของหมาเองบอกว่า
เอ้าปกติอะฉันก็ล่ามหมาตรงนี้ทุกวันเลยตรงฟุตปาดเนี่ย
มันก็ไม่เห็นได้กัดใคร ทางตัวเจ้าของมือถือเนี่ย
มัวแต่เดินคุยโทรศัพท์หรือเปล่ามัวแต่ก้มหน้าก้มตาหรือเปล่า
ไม่ได้สนใจหรือเปล่าหมาเลยกัดเอาที่วงอยู่
มันเป็นเสาอยู่ตรงริมฟุตปาดคุณผู้ชมเขาเอาหมามาล่ามตรงนี้ตลอด
แล้วคนเจ็บเนี่ยเธอเดินผ่านเส้นตรงนี้แล้วก็โดนหมากัด
แล้วก็ล้มกระจกหลังไอโฟนก็แตกทีนี้ค่ะ ตัวคนเจ็บเนี่ยนะ
จ่ายค่ารักษาพยาบาลเองหมดตังค์ไปตั้งสามหมื่นกว่าบาท
เจ้าของหมาจะช่วยเหลือทั้งหมดไหมไม่ค่ะเพราะเจ้าของหมายืนยันว่า
จะจ่ายค่ารักษาเนี่ยสามพันบาทเท่านั้นจ่ายจริงสามหมื่น
แต่จะช่วยเหลือแค่สามพันถ้าเกิดคุณอยากได้มากกว่านี้
คุณไปฟ้องเอาแค่ประโยคนี้เท่านั้นแหละค่ะ
ทางคนเจ็บเนี่ยเขาไปฟ้องจริงๆเพราะว่าอีกสักประมาณหกเดือนต่อมาเนี่ยนะ
ผู้หญิงคนเจ็บเขามาอัปเดตในกระทู้มีหลักฐานด้วยค่ะเป็นคำพิพากษา
ว่าเธอเนี่ยไปจ้างทนายเลยฟ้องเป็นคดีแพ่งตามคำท้าของเจ้าของหมา
แล้วการที่ฟ้องเนี่ยมันไม่ได้เสียเวลานานเหมือนอย่างที่เขาว่าว่ากันนะ
ล่าสุดสารพิพากษามาแล้วให้เจ้าของหมาจ่ายค่าเสียหายเท่าไหร่รู้ไหมคุณ เท่าไหร่ฮะ
ไม่ใช่สามหมื่นแค่ค่ารักษาพยาบาลนะแต่ต้องจ่ายทั้งหมด หนึ่งแสนเก้าพัน บาท โอ้โห
อันนี้คือรวมดอกเบี้ยตั้งแต่วันที่หมากัดด้วยนะคะ
ส่วนคดีอาญาเนี่ยสารก็สั่งให้เจ้าของหมาจ่ายอีกสองหมื่นบาท

หลังจากนั้นตัวคนเจ็บก็อัปเดตข้อมูลอีกครั้งหนึ่ง
ว่าตอนนี้ได้รับเช็คค่าเสียหายจากเจ้าของหมาทั้งหมดแล้ว
ชาวเน็ตชื่นชมคนเจ็บเหลือเกินค่ะ
ผู้หญิงคนนี้บอกว่ารักษาสิทธิ์ดีเหลือเกิน
แล้วก็เป็นบทเรียนให้กับคนเลี้ยงหมาด้วยนะ
บางคนจะล่ามหมาหรือว่าจะปล่อยหมามาในที่สาธารณะ
คุณระวังนะถ้าหมาคุณไปกัดคนอื่นเข้า
พร้อมที่จะรับผิดชอบด้วยทั้งเรื่องความเสียหายของทรัพย์สิน
แล้วก็รับผิดชอบเรื่องค่ารักษาพยาบาลด้วย
อันนี้เป็นบทเรียนสำคัญของเจ้าของหมาเลยนะนะครับ